อีกไม่กี่ชั่วโมงเราจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่กัน

ทอดสดตลอดเลยค่ะตลอด ตลอดเลยทั่วโลก

เขาดาวอย่าลืมส่งความสุขมาบอกกับพวกเราด้วย

เป็นประจำติดต่อเนื่องกันมาถึงปีที่เก้า

วัดที่พระเจ้าตากสร้างเอาไว้เมื่อปีพศสองพัน

แถวจรัญเข้าไปแถวตรงกลาง รู้จัก เป็นวัดเก่าแก่ วันที่ สิบหก นี่ใครใครที่ไหว้ราหูอาจารย์มีพิธี ไปได้เลย
มีพิธีเจริญพุทธมนต์นพเคราะห์ที่วัดเจ้าอามเหมือนกัน วัดเจ้าอามนะ

ทำไมแต่ก่อนเห็นแต่วัดบัวขวัญ เออทำไม ใช่วัดบัวขวัญสวยมาก
เพราะวัดบัวขวัญสร้างพระโบสถค้างเอาไว้แล้วเราไปช่วยสร้างวัดระดมจตุปัจจัยสามปีใช้เงินประมาณร้อยกว่าล้านโบสถ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว
พอเสร็จแล้วก็ย้ายวัดสิใช่ไหมวัดเจ้าอามกำลังจะสร้างศาลาปฏิบัติธรรมมูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านก็จะต้องระดมจัดสุจตุปัจจัยศรัทธาไปร่วมกัน

ตายไปไปไม่ได้หรอก มีเงินพันล้านตายไปเอาไปได้ไหม เออ

ไม่ได้ เดี๋ยวก่อนวันที่สิบหกกี่โมง
วันที่สิบหกก็หกโมงเย็นเป็นต้นไป
แต่คืนนี้ตั้งแต่ตอนนี้ต้องรีบไปที่วัดเจ้าอามเลย

มือสวดมนต์ว่าสวดบทอะไรบ้างแต่ถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ย
พฤศจิพิจิก พิจิก

เปอร์สตาร์ทั้งหลายชอบราศีนี้กัน มาริโออย่างนี้ดูซิพี่ป๋อณัฐวุฒิ
อย่างนี้เคนธีรเดชอย่างนี้พี่ม้าออนภาอย่างนี้
ราศีนี้เป็นราศีซุปตาเลยนะ ตุ๊กดวงตาโอ้จำแม่น ตุ๊กดวงตา
พัชราภาด้วยเปล่าวะไอ้อ้ำห้าธันวา
ก็อยู่ในอันนี้แหละอยู่ใน ไอ้อ้ำก็อยู่เนี่ย เหรออันนี้ นี่ไงยังไงอะ
ซุปตาตลอดการ ไม่มีทีท่าจะตายซุปตานี่ ถูกจริง
คนเกิดราศีพิจิกเนี่ยเป็นราศีที่เขาเรียกเป็นราศีของแมงป่อง
มีความเล่นลับลึกลับน่าค้นหาตลอดเวลา เออจริง
ยามปกติเราจะไม่เห็นพี่เบิร์ตไปเดินข้างทางกินก๋วยเตี๋ยวไม่ยากมากคน
เพราะฉะนั้นคนเกิดรา อันนี้รู้
คนเกิดราศีพิจิกเนี่ยจะเห็นได้ว่า

ถ้าพูดหมอดูต้องทายว่าไม่ดี
หายไปโดยไม่รู้ว่านี่ไม่ใช่คำด่าเข้าใจไหมถ้าเราด่าคนไอ้ที่

แต่อันนี้เขาเรียกเป็นพระคาถาหรือพระคัมภีร์

เสาทัพลักษณ์ทัพจันทร์จะพันร้ายเกิดวิบัติชิบหาย
ลูกเมียหนีมันอยู่ในอัดประโยค
สอนพวกทำทีวีเอาไว้ไปดูด

ย้ายบ้านซ่อมบ้านซ่อมรถซ่อมฟัน
กระดูกเข่าปวดแข้งขามีปัญหา

แต่อย่าลืมพี่ม้าเนี่ยเป็นคนผ่านชีวิตมามาก

จะหกสิบแล้วยังดูโอ้โหเข้ม
เหมือนคนหนุ่มอายุสี่สิบกว่านี่คือความหมายของ
การดูแลตัวเองด้วยความไม่ประมาท

หนึ่งถ้าไม่ไปรักใครแบบไปหลงจบ
สองแต่มันจะมีอย่างนี้
มันจะมีเรื่องราวให้เหนื่อย
เช่นแทนที่จะอยู่บ้านสบาย
ทุกวันพี่ม้าก็ต้องมาอยู่ที่
ไม่ใช่รายการเดียวนางวิ่งเยอะนางวิ่งเยอะ
อันนี้รับทรัพย์มาเรารับทรัพย์นะอาจารย์

เหนื่อยพูดคำเดียวนะเหนื่อยเหนื่อยจริง
แต่เป็นการเหนื่อยที่ทำให้เห็นคุณค่าของความเป็นชีวิต
ผมจะบอกให้นะ คนที่เกิดราศีพิจิกหมอดูเขาทักนะ
อย่ากลัวนะราศีพิจิกในปีนี้หมอดูทุกสายจะทักเลยนะ
หนึ่งถ้ามีครอบครัวแล้วประคับประคองถ้าเป็นโสดอยู่ก็อย่าให้ใครเข้ามา
ข้อที่สองจะไปไหนมาไหนนอกจากขับรถด้วยความไม่ประมาทแล้ว
คนอื่นมันอาจประมาทก็หาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ติดตัวประจำตน
เวลาดาวเสาทัพเรือนชะตาเนี่ยมันมีตัวแก้นะพี่ม้ารู้ไหมอะไร
ลาหูไง มันมีกฎเกณฑ์ว่า พกราหูเลยนี่พกราหูเลย พกเลย
นี่เดี๋ยวลาหู ราหูทรงครุฑ มอบให้เพราะอะไรรู้ไหม
มันมีกฎเกณฑ์โหรศาสตร์ว่าไว้พิควนะโชคใหญ่ในชนะสา
พระราหูจรต้องพระสาราสุริยาต้องครูเป็นคู่คงจะเกิดโชคใหญ่
แปลว่าอะไรเมื่อเสาทับลักษณ์มีราหูอยู่แปลว่าเนี่ย เขาอุปเทศในการแก้เคราะห์